เป็นประเด็นระหว่างนายศิระเจนจาคะกับคุณหมอเหรียญทอง

ที่มีการเปิดโรงพยาบาลสนาม
โรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินนะคะในซอยแจ้งวัฒนะสิบสี่เขตหลักสี่
มันมีประเด็นที่นายศิระลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
แล้วบอกว่าการเปิดโรงพยาบาลสนาม

ว่าเปิดตรงนี้ถูกต้องตามกฎหมายไหม

อยู่ใจกลางชุมชนแบบนี้เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หรือไม่
เรื่องของการบริจาคเงินด้วยนะคะเอาไปใช้ตรงไหนอย่างไร
ผู้ป่วยเข้าไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลสนามแห่งนี้ต้องจ่ายเงิน
ทั้งที่สามารถเบิกจากสปสชได้
หลายประเด็นเหล่านี้เนี่ยค่ะมันมีเรื่องที่ต้องขยายผลกันต่อ
คือเช้าวันนี้นายศิระไปแจ้งความในแพทย์เหรียญทองนะคะ
ข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณา
กรณีโพสต์เฟซบุ๊กนะคะนี่ค่ะ
ก็เลยนายศิราบอกว่าตัวเองเนี่ยทำหน้าที่สสดูแลประชาชน
ก็ประชาชนมาร้องเรียนก็เลยไปตรวจสอบ

กรมควบคุมโรคสำนักงานเขตหลักสี่ตรวจสอบดูหน่อยนะคะ

ก็จะเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลกับกรรมธิการ
โดยเฉพาะอธิบดีกรมควบคุมโรคด้วยก็ควรจะต้องตรวจสอบ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าไม่ตรวจสอบจะเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ยืนยันว่าไม่ใช่การเล่นปาหี่นะคะ
เพราะถ้าหากว่าเป็นการกระทำที่มันผิดเนี่ยมันก็ต้องผิดน่ะ
จะต้องตัดขาดความสัมพันธ์ยังไงก็ไม่เป็นไร
ยังไงก็ต้องตรวจสอบตามหน้าที่ของสสนายศิระบอกแบบนี้ค่ะ
ตลอดเวลา นะเคารพรัก แต่วันนี้ ผมไปทักท้วงแต่ผมไม่ได้บอกผมผมไป ไปคัดค้านนะ
ไปตรวจสอบกับประชาชนประชาชนในเขตเลือกตั้งผม เขา ผมก็มีศักดิ์ศรีผมก็
เป็นผู้แทนที่ประชาชนเลือกมา ถ้าวันนี้ผมไม่
รู้นานผมไม่ไปดูหรอกครับ นะต่างคนต่างทำหน้าที่
สิครับ นะช่วยช่วยไปหาตาดูไว้โรงพยาบาลสนามที่เขาได้มาตรฐาน หรือ กระทรวงสาธารณสุขเขาอนุญาตเนี่ยทำยังไง แล้วเดี๋ยวขอเช็คยอดเงินที่สสปสชเนี่ย จ่ายให้กับโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะระหว่างโควิดไปเท่าไหร่ละ
ขออนุญาตไม่ผ่านเพราะมีอยู่แหล่งชุมชนชุมชนไม่ต้องการ
การแรกเอาที่แหล่งชุมชนก่อน
แล้วดูในการสร้าง โรงพยาบาลสนาม
เอาเต็นต์มากางเนี่ยแล้วลงลงมาสนามซึ่งควบคุมโรคติดต่อ

ใช่ไหมอย่างนี้อากาศเนี่ยออกมาน้ำออกมาอย่างนี้

ที่เขาไม่ทำเพราะเขาขอไม่ได้ใช่หรือไม่
อย่ามาเอาวิกฤตมาแอบอ้างให้ความความชอบทำกับตัวเอง
แพทย์เหรียญทองบอกว่าไม่รู้สึกอะไร
ไม่เกรงกลัวนักการเมืองคนนี้นะคะ

ก็ยืนยันว่าจะยืนหยัดสู้โควิด สิบเก้า เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะ
แต่ถ้ากระทรวงสาธารณสุขบอกอะไรเนี่ยจะยอมนะจะยอมทำตามนะ
ก็รออยู่นะคะจะตรวจสอบอะไรก็ไม่ว่ากัน
ส่วนบรรยากาศในซอยแจ้งวัฒนะสิบสี่วันนี้นะคะ
ก็มีการติดตั้งอุปกรณ์กลางเต็นต์
เพื่อทำเป็นโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดิน
แต่ประชาชนในพื้นที่เขาก็ยอมรับว่าเขาก็แอบกังวลใจเหมือนกัน
ไม่มั่นใจในมาตรการป้องกันของโรงพยาบาลสนามนี้

มันเป็นพื้นที่ชุมชนที่คนเขาใช้ชีวิตกันอยู่อย่างหนาแน่นมาก
บางคนบอกว่าเห็นการโพสต์ตำหนิคนคัดค้านแล้วเนี่ย

ก็อยากจะให้เข้าใจความรู้สึกของคนที่อยู่ในซอยนี้นะคะ

ไม่ได้ไปขัดขวางนะการช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
แต่ลักษณะแบบนี้มันเป็นพื้นที่ที่มันอยู่กลางชุมชนเกินไปหรือไม่ค่ะ
ป้าทำงานอยู่ศูนย์ราชการป้าไม่ได้อยู่คนนี้เขาอยู่บ้านประจำเออเลี้ยงหลานไงกลัวอยู่ในตลาดด้วยเนอะ
มาขนลุกดูดิ มันติดกับคอนโดด้วยมันติด มันติดคอนโดด้วยแถวนี้เขาก็กลัว ไม่ได้มาถามไม่ได้มาอะไรกับชาวบ้านก่อนเหรอ ไม่ ก็ไม่รู้ค่ะไม่เห็นมีใครมาถาม
ใครก็กลัวหมดแหละแต่เขาไม่พูด
แต่เราเป็นคนธรรมดาเนอะพูดอะไรก็ไม่ได้
คนเขามีเงินมีทองเราไม่มีอะไร

อยากจะมาให้ตรวจสอบว่ามันมันเหมาะสมไหมสถานที่ตรงนี้
มันจะกระทบพวกแม่ค้าแม่ขายใกล้ตลาดที่ชุมชนนะคะ
ล่าสุดนี้ในแพทย์เหรียญทองโพสต์เพิ่มในเฟซบุ๊กนะฮะ
บอกว่าที่นายศิระไป บอกว่าโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเรียกเงินค่าส่งศพขนส่งศพ
ของผู้ป่วยโควิดสิบเก้า แปดพันกว่าบาทเนี่ยยืนยันว่า ไม่ได้เรียกเก็บเงินนะครับ
แต่เป็นการเรียกเก็บเงินของผู้รับจ้างจัดการศพที่เขาเรียกเก็บกันเองอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ

โควิดสิบเก้าเรื่องใหญ่ของคนไทยในช่วงเวลานี้สู้ไปด้วยกันนะฮะ